ยืนยันชัดเจนว่าคือดีเจโก นอกจากแฟนคลับ
บรรดาเพื่อนในแวดวง แวดวงบันเทิงดีเจนะฮะ
ก็โพสต์แสดงความอาลัยกัน พอดีเจโกเขามีผลงานทางอ่า
ดีเจเอไทม์ชื่อดังนะฮะ นี่มีใครบ้างเนี่ย อันนี้ของคุณพีเคค่ะ
พี่พีเคนะดีเจพีเค ก็โพสต์รูปดีเจโกเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ข้อความบอกว่าไปดีนะมึงไม่รู้ว่าจะรีบไปทำไม
หนึ่งในครอบครัวเอทามค่ะ อ่าอ่ามีใครอีกเอามาดูหน่อยนะฮะ
ที่แสดงความอาลัยกัน อ่านี่ดีเจอ๋องดีเจอ๋องนะฮะ
บอกให้หลับให้สบายนะ โก ใช่ค่ะ อืม แล้วก็ยังมีอีกหลายคน
วงการบันเทิงนะโพสต์อะไรกัน ใช่ค่ะ ดีเจต้นหอมนะ
ดีเจต้นหอมบอกว่ายังไง เนี่ยดีเจต้นหอมก็โพสต์แต่คำว่า อาร์ ไอ พี
แล้วก็เป็นภาพสีดำแล้วก็บอกว่าตกใจและเสียใจอย่างมาก
นะคะที่ได้รับข่าวการสูญเสียของหนึ่งในครอบครัว
เจต้นหอมบอกตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับการได้รับข่าวการสูญเสียของหนึ่งในครอบครัวเอทามของเรา
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้อง
หลับให้สบายนะโก อืม แล้วก็มีแท็กไปถึงดีเจโก
ดีเจพุทธนะฮะใช่ค่ะดีเจพุทธนะครับอ่า
ซึ่งเป็นพระเอกหนุ่มด้วยนะฮะดีเจพุทธบอก อาร์ ไอ พี นะโก
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ค่ะ
นี่คือดีเจอาร์ตนะฮะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของดีเจโก
นี่ดีเจแหม่มนะฮะเป็นดีเจรุ่นพี่นะครับ
ก็โพสต์แสดงความเสียใจเอาไว้นะครับอ่า
มีคุณโอปอลด้วยนะอืมอ่า
ดาราพิธีกรสาวชื่อดังอันนี้ดีเจแคนอติรุธ
ขอดูดีเจแคนหน่อย เจอกันบ่อยมาก
ผมพูดอยู่เสมอว่าเราโคตรเก่งหมายถึงดีเจโกอะ

จัดรายการได้สนุกมาก ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
เสียใจมากครับหลับให้สบายนะครับพี่ อาร์ ไอ พี ค่ะ
คุณโอปอลนะฮะก็โพสต์เอาไว้
บอกโกพี่เสียใจเสียใจมากเราเพิ่งคุยกันแท้

โกคือความสุขของคนฟังในทุกวัน
ขอแสดงความเสียใจแทนครอบครัวและทุกคนที่รักโกนะ
อ่า นี่นะฮะ
พบว่าโพสต์ครั้งสุดท้ายคือสามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะ
เลยฮะเมื่อโอ้โหเกือบครึ่งเดือนนะ ครึ่งเดือนมาแล้วเนี่ยวันฮาโลวีนนะฮะพร้อมกับภาพที่เล่นแอป ช่วงวันฮาโลวีนเอาไว้ ส่วนใน ไอ จี เนี่ยโพสต์สุดท้ายคือเมื่อสี่วันก่อนนะฮะเป็นรูปภาพเค้กวุ้นสี่รูป แล้วก็บอกเรื่องรสชาติเอาไว้อันนี้ดีเจโกนะฮะ

บอกรสชาติอร่อยจนอร่อยลงตัวจนน่าใจหาย

ซื้อไปฝากคนที่ได้ใจละลายแน่นอนครับ อ่า เหมือนกับเป็นการ
เช้านั่นแหละค่ะของคลื่นกินเนฟร้อยหกจุดห้าหลายคนเนี่ยก็เป็นแฟน
ข้างเป็นคนมีมุกเยอะ อารมณ์ดี ซึ่งคนฟังเนี่ยชอบ อารมณ์ดี
มากก็จะฟังไปก็เพลินไปด้วยค่ะก็จะหยอดมุกไปเรื่อย
แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปนะเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยตอนที่
ตอนช่วงนั้นลองไปดูหน่อยในรายการเป็นยังไง
คุณผู้ชมไปดูนิดนึงค่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไง พูดมา โหนี่นี่ เราทั้งสองคนมีเวลา
นาที ให้พูดสิ่งที่เกี่ยวกับหน้าฝน พวกคุณมีหน้าที่
จะต้องเดาว่าเราสองคนจะพูดได้กี่อย่าง เราจะสลับ
กันพูดนะ อืม อืม มีคนจับเวลาหนึ่งนาที ผมพูดแนนพูด
แนนพูดผมพูดสลับกันจะได้ทั้งหมดกี่อย่างเกี่ยวกับ
หน้าฝน ไป โอ้โห หน้าฝน หน้าฝน หน้าฝน เข้ามาหนึ่งนาที
จับหรือยังตะไคร้หนึ่ง ล่ม เสื้อกันฝน อึ่งอ่าง คางคก เอาทั้งสองคน อ่านี่ฮะ
ของเอทามนะฮะขอบคุณภาพจากยูทูปของเอทาม
ด้วยนะครับเห็นแล้วก็คิดถึงดีเจโกนะ ถึงมีแฟน